กลับมาช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรำหน่อยนะคะ
ไปดูงานบวชกรรมลองงไหมงงแล้วสิ

นี่ไงบุญไม่ได้เอาบาปไปแทนก่อนละกันนะคะ
สองผัวเมียแสบมากค่ะคุณผู้ชม
บอกชาวบ้านชาวช่องแล้วก็ร้านค้าพ่อค้าแม่ขายบอกว่า
เดี๋ยวฉันจะบวชลูกไม่มีเงินไปจัดงาน
เอาแบบนี้ก่อนแล้วกันนะคะไปเอาของมาก่อนแล้วเดี๋ยวได้ซองเนี่ย
เอาไปจ่ายค่าของเซ็นไว้ก่อนเอาของมาก่อนแล้วเดี๋ยวจ่ายทีหลัง
สรุปงานบวชจัดเสร็จปุ๊บเอาซองที่ได้ค่ะ
หนีหายไปทั้งผัวทั้งเมียแล้วก็พระใหม่ด้วย
แสบไหมล่ะ แสบไหมล่ะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยมีผู้เสียหายสามรายด้วยกันนะคะเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ เป็นผู้เสียหายคือแม่ค้าเจ้าของร้านขายส่ง ของก็ไม่มาจ่าย
คนเลี้ยงหมูแล้วก็อีกร้านหนึ่งก็คือเป็นร้านในตลาดสด

ครบเลยแล้วก็จัดงานได้เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย
เขาเปิดบินให้ดูแบบนี้นะคะว่าสองผัวเมียแสบเนี่ย
ไปเอาอะไรที่ร้านเขาบ้างค่ะ
สุดท้ายแล้วทั้งสามรายนะคะไปพบกับตำรวจโรงพักคูเมืองจังหวัดบุรีรำ
ไปแจ้งความเอาผิดกับนางสาวบุญมีชอบไทยสงฆ์อายุ สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
เอาผิดในข้อหาช่อโกงนะคะหลังจากที่ไปสั่งเครื่องดื่ม
สินค้าอีกหลายรายการจากร้านค้าส่ง

คิดเป็นเงินแล้วเฉพาะร้านนี้เนี่ยกว่าสี่หมื่นบาทคุณดูนะ
บัตรประชาชนก็เอาไปด้วยเพื่อให้เจ้าของร้านเขาหลงเชื่อนะคะ
เปิดบินมาสักประมาณกว่าสี่หมื่นค่ะบอกว่าเดี๋ยวจะไปบวชงานลูกชาย
ลูกชายเนี่ยมีงานบวชบวชลูกชายในวันที่สิบสี่กรกฎาคม
หลังจากนั้นก็หนีหายยกครอบครัวเลยค่ะยังไม่หมดนะ
คนที่เขาเลี้ยงหมูอะค่ะ ก็ไปหลอกซื้อหมูเขาด้วย
ซื้อมาหนึ่งตัวราคาหนึ่งหมื่นบาทยังไม่จบค่ะ
ไปในตลาดสดไปยืมเงินแม่ค้าอีกห้าพันบาท
เบ็ดเสร็จความเสียหายกว่า ห้าหมื่น บาท
ทีนี้เราไปพูดคุยสอบถามนางสุภาวดียุติธรเป็นเจ้าของร้านทอประยูนการค้า
เล่าบอกว่าผู้ก่อเหตุบอกว่าหากเสร็จงานบวชลูกชายแล้ว
ก็จะนำเงินจากซองทำบุญมาจ่ายให้
เธอก็เอาล่ะเชื่อเพราะว่ามันเป็นงานบุญงานบวชไง
แล้วก็เห็นว่าเป็นคนบ้านเดียวกันคนตำบลเดียวกัน
หลังจากเสร็จงานเธอบอกว่าก็ไม่ได้ทวงเงินนะ
แม้ว่าเวลาจะผ่านไปหลายวันแล้วก็ตาม
เอาล่ะ เธอก็เลยตัดสินใจ แน่มันก็น่าสงสัยนะ
ไปสอบถามแต่ทราบจากชาวบ้านบอกว่า
นางสาวบุญมีและสามีหายตัวไปพร้อมกับพระบวชใหม่
ไม่มีใครรู้ว่าทั้งสามคนไปอยู่ที่ไหนอย่างไร
คุณเชื่อไหมแม้แต่ถ้วยชามวัดที่ไปยืมจากวัดมาเนี่ย
เต็นต์ต่างเนี่ยก็ไม่เก็บให้เขาอะ
ชาวบ้านชาวช่องแล้วก็ญาติเนี่ยต้องช่วยกันจัดการ

ดูสิเป็นภาระเป็นภาระไปอีก
ทีนี้จากการสอบถามญาตินะคะญาติบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
นางสาวบุญมีเนี่ยใช้งบในการจัดงานบวชเนี่ย
สักประมาณแค่สองพันเองมั้ง
เนี่ยเป็นค่าเป็นค่ารถแห่ของชาวบ้าน
แล้วก็คาดว่าวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วแหละ
จะจัดงานกันฟรีสุดท้ายก็หอบซองเนี่ย
ซองทำบุญนะคะหอบหนีไปพร้อมกับพระลูกชาย
จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีใครติดตัว
ติดตามตัวนางสาวบุญมีได้เลยนะคะ สามเจ้ารวมก็ห้าหมื่นกว่า สามราย
งานบวชถ้าถ้าไล่ดูแล้วเขาก็ได้จ่ายแค่ค่ารถแห่สองพัน แห่ธรรมดา ค่าอื่นก็ยังไม่เห็นมีมาจ่าย ถ้าเราปล่อยผ่านก็กลัวเขาไปทำกับที่อื่นอีก ก็เลยโพสต์ลงพอโพสต์ลงก็เขาน่าจะรู้ข่าวอยู่ค่ะก็อยากให้เขาสำนึกบ้าง
ไม่ใช่ว่าถ้าเราไม่ตามเลยเราก็เสียทิ้งสามหมื่นกว่า เออเนี่ยคุณผู้ชมย้ำกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะสำหรับผู้ต้องหาตอนนี้กลายเป็นผู้ต้องหาแล้วนะ คะที่ไปหลอกชาวบ้านชาวช่องพ่อค้าแม่ขายเนี่ย ชื่อว่าบุญมีชอบไทยสงฆ์ปกติเขาบอกว่าขอให้เจ้าภาพจงเจริญ ใช่ไหม นี่ นี่ ไม่ได้ละไม่น่าจะได้ อะ ค่ะ เออ เออเอออันนี้ อวยพรแบบนั้นไม่ได้ แล้วนะอ่า อวยพรอะไรก็ตามแต่คุณผู้ชมแล้วกันนะคะแหมเอา เรื่องศรัทธาของคนเนี่ยมาทำความชั่วนะ ค่ะ อืม